อีกหนึ่งข่าวครับคุณผู้ชมมีผู้ชายคนหนึ่งเขาโพสต์ภาพ
ใบหน้าแบบปูดบวมปากแตกเลือดอาบเลย
บอกว่าถูกตำรวจที่ตั้งด่านทำร้ายร่างกาย
เพราะว่าเขาขับไปตรวจสอบถูกทำร้ายร่างกายระหว่างขับผ่านด่าน
ตอนนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบอยู่ว่าเท็จจริงเป็นอย่างไร
นะฮะเพราะว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
เหตุการณ์นี้คือนายคมสรรจันพางามครับอายุยี่สิบสองปีนะฮะ
อ้างว่าถูกตำรวจสพแก่งคอยจังหวัดสระบุรีสองนายครับ
โดดออกมาขวางถนนระหว่างการตั้งด่าน
แล้วก็ใช้ของแข็งตีที่ปากจนบาดเจ็บ
แต่ว่าด้วยความกลัวก็เลยไม่กล้าจอดรถแล้วก็เร่งเครื่อง

พอไปถึงนะฮะนายสมชาติจันพางามอายุห้าสิบสองปี
ซึ่งเป็นพ่อก็ถามว่าไปโดนอะไรมา
เล่าให้ฟังเสร็จปุ๊บพ่อเองก็ออกไปจุดเกิดเหตุ

ก็ไปเจอตำรวจตั้งด่านอยู่จริง
จนกระทั่งรุ่งเช้าเข้าไปแจ้งความกับสพแก่งคอยครับ
ตอนนี้นายคมสรรเนี่ยยังคงอยู่ที่โรงพยาบาล
ที่ปากมีผ้าก๊อตปิดเอาไว้

ฟันก็หักไปสองซี่กรามก็หักด้วย
ก็มีคุณแม่กับคุณพ่ออยู่ให้กำลังใจ
นะครับนายคมสรรบอกว่าเขาทำงานอยู่ที่โรงงาน
อยู่ที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
วันที่เกิดเหตุเนี่ยยี่สิบสองมิถุนายนสักสามสี่ทุ่มหลัง
งานก็ขี่รถจักรยานยนต์มาตามถนนสายแก่งคอยสระบุรี
ระหว่างที่ขับรถมาถึงทางเปรียวเป็นช่วงทางโค้งไปทางซ้าย

จู่เขาเห็นผู้ชายสองคนโผล่ออกมาครับ
แล้วก็ใช้ไฟฉายส่องมาให้หยุดรถ

แล้วตำรวจอาจจะคิดว่าเขาจะแหกด่านไง
ก็เลยเอาของแข็งตีที่ปากเขาจนเขาบาดเจ็บ
คุณผู้ชมคิดดูนะมันโค้งพอดีแล้วมันมืด
ใครคิดว่าเลี้ยวปุ๊บจะมีตำรวจไปอยู่ตรงนั้น
ก็ไม่ทันเบรกแล้วก็ขับไปถูกเอาไม้ตีที่ปากนะฮะ
ทีนี้ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกภัยโรธ
ตรีโสพลผู้กำกับการสพแก่งคอย
ก็เดินทางไปเยี่ยมนายคมสรรที่โรงพยาบาล
เรื่องต้นก็ไปถามเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
แล้วก็ทราบว่าวันที่เกิดเหตุมีการตั้งด่านตรงนั้นจริง

แล้วก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ถ้าพบว่าตำรวจผิดก็ต้องดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดต่อไป